อีกหนึ่งเรื่องโลกโซเชียลแห่แชร์คลิปอีกแล้ว
แต่คราวนี้เป็นคลิปเหตุพายุฤดูร้อนถล่มหลายพื้นที่เมฆดำครึ้มเลยนะคะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณภาคอีสานค่ะ
เริ่มจากคลิปนี้นะคะผู้ใช้งานชื่อต้นหลังวัด
โพสต์คลิปวิดีโอบรรยากาศมืดฟ้ามัวดินบริเวณที่ทำการประปาส่วนภูมิภาคสาขาศรีสะเกษค่ะ
พบว่ามีลมพายุพัดค่อนข้างรุนแรงนี่ต้นไม้ปลิวเลยแล้วก็ฟ้าครึ้ม
ส่วนสมาชิก เฟซบุ๊ก ชื่อว่าสายันมารมนะคะก็โพสต์คลิปวิดีโอขณะเกิดพายุฝนตก
แล้วก็ลมพัดแรงที่วัดบ้านโนนกอกตำบลสหธาตุอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ไปดูอีกหนึ่งคลิปนะคะ แล้วก็มีภาพเพิงไม้มุงหลังคาสังกะสีที่ถูกพายุพัดจนพังเสียหายด้วย
ผู้ใช้งานอินสตาแกรมไลน์หนึ่งนะคะก็โพสต์คลิปเหมือนกัน
บันทึกภาพขณะฝนตกหนักในจังหวัดบุรีรำนะคะ ช่วงเวลาประมาณ หกโมงเย็น
ซึ่งก็มีการบรรยายประกอบด้วยไปฟังเสียงเจ้าของคลิปกันค่ะ
พายุ โอ้ ฝนตกอย่างหนัก เขาบอกว่าพายุเข้านี่พายุของจริงแบบมองไม่เห็นอะไรเลยครับ ปิดท้ายด้วยภาพนี้นะคะ หลายคนตกใจกันมาก โอ้โห มันมืดขนาดนี้เลยเหรอ
โลกโซเชียล จะมีอะไรโผล่มาจากอวกาศไหมเนี่ย
นี่แหละบรรยากาศของจังหวัดสกลสกลนครตอนนี้น่ากลัวมาก
คือก็กลายเป็นที่วิพักษ์วิจารณ์แล้วก็แชร์แตกตื่นกันทั่วเลยนะคะ
ล่าสุดสอบถามไปยังคนในพื้นที่ซึ่งก็อยู่ในพิกัดของภาพนี้เนี่ย
เปิดเผยกับทีมข่าวว่าภาพที่แชร์กันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง
อยู่บริเวณสนามกีฬาหน้าเทศบาลตำบลวานอนนิวาส
อำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนครนี่แหละค่ะ
แต่เป็นฟ้ามืดเพียงช่วงเวลาสั้นไม่กี่นาที
มีฝนตกรุนแรงแต่ไม่นานนะคะ
แล้วก็ทางแหล่งข่าวก็บอกว่า
ว่าภาพฟ้ามืดดำนี้อาจจะมีการตกแต่งภาพจนมืดเกินจริงกว่าที่ตาเห็น
ก็มืดจริงแหละแต่อาจจะทำให้อุ๊ยดำขึ้นอาจจะเร่ง
ภาพในโลกโซเทียลก็อย่าเพิ่งเชื่อทันที
ตรวจสอบก่อน แต่งภาพแต่งสีแต่งอะไรหรือเปล่านะคะ ใช่
ซึ่งเรื่องของพายุฤดูร้อนเนี่ยต้องบอกเลยว่า
พลตรีสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

นายกรัฐมนตรีเป็นห่วงมาก
เป็นห่วงประชาชนในพื้นที่ที่ประสบภัย
พายุฤดูร้อนพายุลูกเห็บพัดถล่ม
โดยเฉพาะคนสูงอายุและเด็ก
ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าให้อยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะ

หรือว่ากระท่อมที่ไม่ค่อยแข็งแรงปลอดภัย
แล้วก็พื้นที่ที่มีฝนตกลงมาเยอะในช่วงนี้เนี่ย

เพราะว่าเก็บน้ำไว้ใช้อุปโภคบริโภคเก็บน้ำไว้ใช้

เพราะหลายพื้นที่ฝนเริ่มตกมาแล้ว
และเดือนหน้าเดือนพฤษภาคมฝนก็จะมาแล้ว

เดี๋ยวช่วงหน้ามีภาพให้ดูอีกน้องเฟื่อง

รุนแรงหลังคาปลิวต้นไม้ล้ม

ใช่เดี๋ยวต้องรอติดตามกันต่อด้วยนะคะนะคะ